อายุที่จริงไม่ทำไมยังเด็กลง
เด็กลงเด็กลง จนลูกชายแบบเป็นหนุ่มหล่อ อายุทำไม จะมีลูกสะใภ้แล้ว โอ้โหสิบสี่เองค่ะอย่าเพิ่งใจเย็น สิบสี่ นั่นละกำลังเลยกำลังจะคุยให้คุณโบมาคุยกันเรื่อง

ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะทีมงานรายการ

จริงแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องใหญ่

เพราะว่าเมื่อคืนตั้งแต่เกิดเรื่องที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
กลับไปบ้านเนี่ยเราก็เหมือนแบบนอนแล้วก็แบบ
นอนทั้งปิติยิ้มซับซึ้งใจ

คุณแม่จริงแล้วเนี่ยมีมีอาการหลายโรคเหมือนกัน
แต่เมื่อวานเนี่ยที่เป็นจริงก็คือว่า
คุณแม่เป็นเบาหวานแต่น้ำตาลในเส้นเลือดน้ำตาลตกอย่างรุนแรง

โมงที่คุณแม่แบบหมดสติไป
ช่วงเย็นพอดี รถมันติดเลย
ติดมากแล้วก็หกโมงเนี่ยอยู่กับพยาบาลสองคน
แต่พอดีนักกายภาพที่มาดูแลคุณแม่มาพอดี
ก็เลยแบบมีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
คือเอามือเข้าไปในปากเอาผ้ามาให้กัดก่อน
พอคุณแม่คุณแม่หมดสติไปแล้วก็แบบเหมือนกับน้ำลายไหลอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็

ตอนนั้นเพิ่งไปกับพระบรมศพอยู่ที่ ที่วังพอดีใช่ไหมคะ ค่ะ
กำลังเดินทางมาเราก็ตกใจอะไรอย่างนี้

น้องชายก็รีบโทรไปฉุกเฉินนะคะ
ที่ศูนย์เอราวันหรือว่านเรนทร
ก็ หนึ่งหกสี่หก หรือว่า หนึ่งหกหกเก้า เนี่ยค่ะสองเบอร์เนี่ยก็คือโทรไปทันทีเลย
แล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างฉุกเฉิน
ด้วยรถพยาบาลจากหน่วยกู้ชีพของโรงพยาบาลราชวิถี ค่ะ
ก็มาถึงที่คุณแม่
เห็นบอกว่าแบบอยู่ในช่วงไปรับที่ไหนคะคุณแม่
แม่อยู่คอนโดอยู่ตรงบริเวณเพชรบุรีทองหล

เขาบอกว่ากว่าจะฝ่ารถติดไปถึงโรงพยาบาลได้
นี่คือมันต้องใช้เวลานานมากถูกไหมคะ
ปกติเลย ใช่แล้วมาจากราชวิถีด้วย ก็ อ๋อเนาะ
จริงเบื้องต้นเหมือนแบบเท่าที่โบทราบนะคะ
ก็คือยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอทีมจิตอาสาเลย
จนถึงวินาทีนี้ แต่ว่าเมื่อคืน ที่เราสอบถามกับคนขับรถ
ก็คือว่าคนขับรถเนี่ยพอดีทำงานกับหน่วยกู้ชีพด้วย
ก็เลยเหมือนกับว่ามีการโชคดีที่เขาลดมาค่อนข้างตอนแรกช้าเหมือนกัน
ก็เลยแบบโทรประสานงานกับเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะที่สายตรงพระรามเก้า
ศูนย์ที่เขาจะมีเหมือนแบบประสานงานเรื่องของ การ จราจรอะไรการ จราจร
ต่างนานาค่ะสายด่วนอะไรอย่างนี้ค่ะที่เขามีทีมจิตอาสา
ที่เขาสแตนบายอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะแถบนั้น
ที่จะมาปิดถนนเส้นทางช่วยเคลียร์รถ
หมายถึงเขาทำกันเป็นทีมเวิร์กเลย อ๋อเหรอ เขาทำงานเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ทีมเนี้ยค่ะเป็นทีมของเอ่อทาง

มูลนิธิร่วมกตัญญู ซึ่ง ช่วยกันหมด
จริง ๆ แล้วเขาจะทำงานสลับกันก็คือว่า อ่าเดี๋ยว อืม

แต่เมื่อวานนี้เป็นเวรของทีมร่วมกระตันยูพอดี
ซึ่งคนขับรถโบ๊ททำงานช่วยเหลือในเวลายามว่างพอดี
เขาก็เลยโทร เขาก็เลยช่วยโทรประสานงานให้ เลยช่วยประสานกัน
เขาก็เลยมีการกระจายข่าวอย่างรวดเร็วว่า
รถพยาบาลมาจากราชวิถีนะมาตรงนี้รถติดมาไม่ถึงสักที
แล้วคุณแม่เนี่ยแบบหมดสติอยู่ค่อนข้างแบบสามสิบนาทีสี่สิบนาทีแล้ว
กว่าจะมาถึงก็คือมันมันทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ค่ะ

พอมาถึงปุ๊บเนี่ยทางก็ถ้าฉุกเฉินเนี่ยจะมีทีมแพทย์ขึ้นรถมาด้วยเลย
ทีมแพทย์ก็น่ารักมากมาถึงมากันแบบเป็นทีมเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็มาถึงก็มียามีอินซูลินมีอะไรมาฉีด
กูโค้ชเข้าไปในคุณแม่ก็เข้าเส้นเลยล่ะค่ะ
แป๊บหนึ่งก็คุณแม่ก็เริ่มเริ่มลืมตา
แล้วก็ก็ฟื้นขึ้นมาแต่ว่าสลบหมดสติไปอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ
ซึ่งอันตรายพอสมควรสำหรับหนึ่งชั่วโมงในการสลบไป
การจราจรยังไงก็ฝ่ามาได้เท่านี้
จริงต้องบอกว่าสังคมไทยของเราก็มีน้ำใจ
น่ารักนะ คือทุกวันนี้ แสดงว่าใน
อย่างเวลาที่เราขับรถอยู่บนทางบนถนนทั่วไป
ถ้าเราได้ยินสัญญาณไซเรน สำหรับรถพยาบาล หรือ ว่าแบบรถอะไรที่แบบฉุกเฉิน ค่ะ ค่ะ

เขาพยายามหาวิธีแบบเบียดขวาสุดที่สุด

จากนั้นก็เลยพาคุณแม่ไปแล้วตอนนี้อาการคุณแม่เป็นไงบ้างอะ
คือพอจากคอนโดเนี่ยจากเอ่อเอกมัยทองหล่อไปถึง
คือด้วยความที่คุณแม่มีหมออยู่ประมาณหกท่านนะคะ
พอคุณแม่ฟื้นแล้วเรารู้ว่าคุณแม่คงไม่ใช่อยู่ในอาการโคม่า

เนี่ยจะได้มีหมอที่คุณแม่อยู่ที่นั่นดูแลหมดเลยทุกทุกฝ่ายนะใช่ไหมคะพอ ค่ะอืม ๆ
แต่จากตรงทองหล่อไปจุฬาเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีในเวลาหนึ่งทุ่ม
ในผ่านหน้าเซ็นทรัล เขาสามารถจะนำให้เราไป
เขาสามารถนำ เขามีทีมมอเตอร์ไซค์มีไฟเปิดมีนำหน้า ขอทางหน้าหลังค่ะทำได้ เป็นทีม ขอทานมีทุกอย่างหมดเลยแต่ว่า
คนที่ใช้ถนนอยู่ก็ร่วมมือคือเปิดทางให้ด้วย
อันนี้ก็ต้องแบบขอขอบคุณแล้วก็ต้องแบบประทับใจมากเพราะโบนั่งอยู่ในรถพยาบาลด้วย
แล้วโบก็มองเห็นทางข้างหน้าข้างหลังคือรถติดจริงๆโบไม่ได้โพสต์ วิดีโอลงในอินสตาแกรม
แต่ว่าใน เฟซบุ๊กโบเชียดาส่วนตัวค่ะ ก็จะมีแบบเห็นเรื่องของรถมอเตอร์ไซ
หวอนำทางหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นเรานั่งอยู่ตรงนั้นคือคุณแม่ก็แบบ
พอคุณแม่ฟื้นคุณแม่เขาก็เหมือนแบบเขาก็ตกใจงงนะคะ
อะไรเกิดขึ้นกับเขา อะไรเกิดขึ้นแล้วก็แต่ว่าสิ่งภาพที่เราเห็นเนี่ย
เป็นภาพที่แบบมองไปรถติดหมดเลย แล้วคนก็พยายามที่จะเบี่ยงออกซ้ายขวาซ้ายขวา
มอเตอร์ไซค์พยายามแบบเขาเรียกหาทางออกซ้ายขวาให้เราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งแบบเราเห็นเราก็แบบ มันเหมือนแบบ โอ้มัน มัน มันตลอดทางเลยค่ะมันตลอดทางชื่นใจ ขอบคุณ น้ำใจ คนไทยเนาะ
ยี่สิบ นาทีก็จริงแต่เป็น ยี่สิบ นาทีที่เหมือนแบบมันมันเก็บอยู่ในความรู้สึกเราจน
เหมือนมันนานนะแต่จริงมันยี่สิบนาทีจริงไม่นานแต่รู้สึกว่ามันนานเพราะว่าเรากำลังเป็นห่วงคุณแม่
เรารู้สึกอย่างหนึ่งว่าบางทีเราจะพูดเสมอว่าทุกวันนี้สังคมมันแรงน้ำใจ
สังคมมันไม่มีคนมีน้ำใจอยู่แล้วทุกคนคิดถึงแต่ตัวเองแต่ถ้าสมมุติจริงแล้ว
แสดงว่าคนกลุ่มใหญ่เขาก็ยังมีน้ำใจกันอยู่
เมื่อก่อนจะรู้สึกว่ารถพยาบาลมาแล้วยังไงล่ะก็มันไม่มีที่นี่มีค่ะทำได้
ช่องว่างข้างเนี่ยพอแบ่งกันขยับไปคนละหน่อยละหน่อยละหน่อยแล้วจะเกิดช่องว่างได้
ซึ่งต้องทำแล้วอันนี้จริงๆมันเป็นกฎหมายนะ เออแต่คนไทยจะไม่ค่อยรู้ อืม ล่าสุดหนูเพิ่งเห็นเลยตอนแรกมองกระจกข้างหลังทำไมรถข้างหลังเบียดแบบชิดขอบเลยหันไปแป๊บหนึ่งอะร้านค้ามีมาก็ก็ต้องขยับกันหมด ณวันนี้อย่างที่
โบบอกเมื่อกี้นี้ ที่จริงอายุเท่ากันนะฮะโบบอกเมื่อกี้นี้ เออเราเด็กกว่าถือว่าเป็นเด็กกว่า เรียกเรียกก่อนแล้วก็เด็กกว่า
เมื่อกี้คุณโบบอกว่าเฮ้ยอยากจะขอบคุณน้ำใจ ทุกคนถ้าสมมติวันนี้คุณมีเหตุ ค่ะ
แสดงว่าจิตอาสาทั้งหลายที่เขาอยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยเขาพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณได้ เสมอ ค่ะ
จริงแล้วโบก็อยากจะที่โบประทับใจมากที่สุดก็คือว่า
มีทั้งรถของโรงพยาบาลไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ
รถโรงพยาบาลก็คือดีแต่บังเอิญเนี่ยเราคิดว่าคุณแม่อยากจะไปให้เร็วที่สุด
เพื่อไปถึงโรงพยาบาล จุฬาซึ่งจริงๆโรงพยาบาลที่ใกล้ๆทองหล่อเนี่ยอืม
คุณแม่ก็เข้าอยู่เป็นประจำแล้วใช้โรงพยาบาลเขาก็ดี
แต่บังเอิญรถพยาบาลที่ของศูนย์เอราวันเนี่ยในความสะดวกคือ
เมื่อวานนี้มีเรื่องของทีมกู้ชีพ แล้วก็มีทีมของศูนย์พระรามเก้า
ที่มาช่วยประสานงาน แล้วก็พอไปถึงเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกงงแล้วก็ประทับใจมาก
ก็คือว่าปกติเราไปถึงโรงพยาบาลจุฬานึกออกไหมคะ
คนก็จะเยอะพอสมควร แล้วก็แต่เมื่อวานโชคดี
คนก็ไม่เยอะมากคุณแม่ก็ได้เข้าไปแบบแผนกฉุกเฉิน
ที่โรงพยาบาลจุฬาแบบว่าเข้าไปในที่ที่แบบว่า
โอเคช่วยกันดูแลเพราะเป็นเราบอกว่าฉุกเฉิน
แต่พอเราเดินกลับมาที่ตรงที่รถที่มาส่งคุณแม่

คือบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ

เอ๊ะปกติถ้าเกิดว่ามีการใช้รถพยาบาลปกติเราจะมีค่าใช้จ่าย

มีค่าหมอค่านู่นค่านี่อะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาหายไปหมดเลยไม่ได้ไม่ ขอบคุณยังไม่ทันเลย ไม่ต้องรอ ขอบคุณยังไม่ทันแม้แต่คำขอบ
คุณยังไม่ทันมันก็เลยติดใจโบมากเลยว่าแบบ ขอบคุณเลย ที่เลย วันนี้อยากขอบคุณใครบ้างว่าไปเลยค่ะพี่โบ ขอบคุณ เราเชื่อว่าจะต้อง ก็ขอขอบพระคุณ
นะคะแบบผู้ที่เมื่อวานนี้นี่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ช่วยเหลือทุกๆท่านนะคะ ทีมของศูนย์เอราวัณนะคะที่โทรไป
หกสี่เก้า นะคะ หรือว่า หนึ่งหกหกเก้า รวมถึงทีมพี่บอยนะคะ ทราบชื่อมาแล้ว
อยู่ตรงพระรามเก้านะคะที่ประสานงานทุกๆอย่างนะคะรวมถึงทีมของมูลนิธิร่วมกตัญ

ก็ขอขอบคุณปอติ๊กตึงไปด้วยเลยก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะทีมของโรงพยาบาลจุฬาทุกท่านนะคะ

แล้วก็ประชาชนคนที่แบบอยู่ในเส้นทาง
อาจจะเห็นแล้วค่ะรถแบบวอรถขบวน
อาจจะแบบทำให้หลายคนเสียเวลา
แต่ว่าเราก็แบบไปถึงที่หมายปลอดภัย

มดดำกัญชัยกันอีกรอบหนึ่ง นะ

คิดไม่ออกบอกไม่ถูกคนในวงการบันเทิง
เราจะตั้งสารพระภูมินี้เชิญใครคุณรู้ไหมไม่ต้อง พามแล้วนะ เชิญ ใครคะ?

เอ๊ะนะ จริงเหรอ?

สมมุติคนตายอยากจะรู้ว่าตายเพราะอะไร
เรียกชุติมามาจับตัวรู้ว่าตายเพราะอะไร
แล้วที่สำคัญอย่างที่เรารู้ว่า

เด็กคนหนึ่งมีอะไรกับผี

คืนนี้สี่ทุ่มตรง

ขอบอกว่าเทปนี้พิธีกรนั่งหลอนกันทั้งวันนะฮะ
ขอบคุณคุณโบด้วยนะคะ วันนี้ ขอบคุณนะคะ